คุณผู้ชมคะคุยกันต่อค่ะเออจริงๆแล้วด้วยด้วยความเป็นออนไลน์ก็คุณผู้ชมไม่สามารถจะคาดหวังได้ว่าจะพูดได้มากกว่าในทีวีนะคะเพราะยังไงก็ยังอยู่ในสังกัดของความเป็นทีวีอยู่อะเดี๋ยวให้คุณเปิดก่อนขอคำถามนี้ค่ะเพราะมันจะมันจะผนวกพ่วงกันกับที่สสชัยวุฒิบอกไป ก็คือว่าครับ
ยากาศสังคมตอนนี้แม้กระทั่งในบ้านเนี่ยเริ่มคุยกันไม่ได้แล้วไม่ไม่ใช่ว่าเราเกิดครั้งแรกในรอบนี้นะ มันเคยเกิดมาแล้วแต่ประเด็นก็คือว่ามันในบ้านและข้างนอกถนนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนต่อกลุ่มคนเนี่ยเจอกันบ่อยละคุณจะว่าไงคะ คิดว่ามันจะไปทางไหนกันครับครับ
เรื่องนี้ผมคิดว่าเอาจริงๆ ถ้าเรามีพื้นที่ปลอดภัยที่จะคุยกันจริงๆนะครับ
เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดนะครับไม่ใช่แบบพ่อแม่ใช้อำนาจนิยมมากดลูก
บางคนถูกตัดค่าขนมบางคนบอกว่าจะไม่ส่งเสียอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครับเพราะว่าณวันนี้ที่เราเรียกร้องเนี่ย
แก้รัฐมนูลเนี่ยมันมันโดนทุกองคาพยพนะครับ
รวมไปถึงเราเราพูดถึงรัฐสวัสดิการในยามแก่ที่
พ่อแม่ไม่ต้องมีลูกเลี้ยงก็ได้นะครับ มันมันโยงไปหลายเรื่องมาก ที่
ชุดพิเศษนี้ไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้าไปคุย
มันก็ยังมีกลไกในสภาที่น่าจะปลอดภัยอีกที่หนึ่ง
มันเป็นไปได้ไหมคะ อืม ผมว่ายากยาก โดยข้อบังคับโดยระบบของรัฐสภา
คงไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมว่าคงเป็นไปได้ยาก
แล้วมันจะพูดกันที่ แล้วแล้วผมก็ยืนยันว่า ผมฟังข้อเรียกร้องของเยาวชนอะ
ผมก็ดูตลอดนะฮะ อะไรต่างเนี่ยเรื่องความเหลื่อมล้ำ
รัฐสวัสดิการ ความยากจนอะไรต่างๆเนี่ย โอกาสของพี่น้องประชาชน
ผมว่าวันนี้คนไทยมีโอกาสดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเลย
ที่มีระบบการปกครองระบอบอื่นเนี่ย เราดีที่สุดแล้วครับ อืม อืม
เราเราเรามาถูกทางแล้วเพียงแต่วันนี้ถ้าน้องคิดว่าการเมืองมันยังไม่ดีพอ
รัฐบาลไม่ดีก็เข้ามาช่วยกัน อืม
เข้ามาช่วยกันทำพรรคการเมืองมาเข้าสู่การเลือกตั้ง เอาคนดีๆเข้ามาทำงานการเมือง
เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้มันดีขึ้น แต่ไม่ต้องไป คิดอะไรที่มันทะลุเพดานมันมันไม่ได้เกี่ยวอะ ค่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่ อะเดี๋ยวย้อนไปก่อนเมื่อกี้บอกว่าเอ่อเลือกคนดีๆมาทำงาน
ผมไม่เชื่อในเรื่องระบบคนดีเลย ผมเชื่อในระบบตรวจสอบครับ
ถ้าถึงได้คนไม่ดีมาถ้าระบบตรวจสอบดีเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้วิธีคิดที่เราจะพยายามบอกว่าการเมืองต้องการคนดีอะไรอย่างนี้
ผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่สิ่งที่มันจะมาตอบโจทย์การเมืองจะเปลี่ยนการเมืองนะครับ
เพราะทุกวันนี้คนที่อ้างตนเป็นคนดีก็อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งนั้นเลย เยอะแยะนะครับ
ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะใส่เสื้อเหลืองก็เป็นคนดีได้อย่างเงี้ย
มันมัน พูดยังไงดี อันนี้พูดได้พูดได้อันนี้พูดได้
คือการ คือสรุปแล้วคนที่จะทำให้สถาบัน พังลงไปเนี่ย เรื่องนี้พูดได้พูดได้เลย
ผมยืนยันว่าไม่ใช่เด็กๆแน่นอนเพราะเราบอกจะให้อยู่ต่อ
แต่คนที่กำลังโหนเอาสถาบันลงมายุ่งกับการเมือง
นั่นแหละครับคือคนที่ทำลาย สสค่ะ ผมผมไม่เข้าใจอะว่าใครโหน
เพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนี้คนที่เอาสถาบันมาลงมา
มายุ่งกับการเมืองอะ คือกลุ่มผู้ชุมนุมนะ เพราะว่า ทั้งสสสวรัฐบาล
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับทุกคนก็มาตามกระบวนการการเลือกตั้งแต่
มีแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มายุ่งกับการเมือง
ซึ่งผมยังขอร้องแล้วว่าอย่าคือมาพูดเรื่องรัฐบาลเรื่องสภา
เรื่องอะไรก็ว่าไปเถอะแต่อย่าเอาสถาบันมาเพราะ ไม่เกี่ยว อืมคุณ
ไม่ได้อยู่ในปัญหาของท่านเลย กลายเป็นว่ากลายเป็นว่า
ข้อเรียกร้อง เยอะแยะมากมายถูกหยิบขึ้นมาพูดแค่เรื่องนี้
เพื่อจะทำลายความชอบธรรมทั้งหมด อันนี้อย่าพูดอย่าพูด
อย่างยกอย่างเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรบ้างที่คุณพูดผมฟังมานะ
เหลื่อมล้ำ ไม่มีโอกาส ยากจน อะไรอะสวัสดิการไม่พอ
สิ่งต่างเหล่านี้ มันแก้ที่รัฐบาลกับการออกกฎหมายที่เป็นธรรม
ใช่ไหมครับซึ่งระบบในปัจจุบันมันก็ทำได้อยู่แล้ว อืม
แต่มันต้องค่อยๆทำไปเพราะวันนี้อย่างเช่นคุณคุณพูดเรื่องสวัสดิการ
วันนี้คนไทยมีเงินประเทศเรามีเงินเท่าไหร่ เราพอจ่ายทุกคนไหม อืม
ใช่ไหมครับมันต้องค่อยพัฒนาค่อยสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้บ้านเมือง
แล้วก็ค่อยดูแลประชาชนไปทีละสเต็ป ใช่ไหมครับ
ยังไม่เห็นความเชื่อมโยงถึงข้อที่สามเพราะมันจะแก้ได้ด้วยเฉพาะการเมือง
คือระดับรัฐบาลอยู่ อะ คุณไม่ต้องห่วงดิฉันคุณพูดอย่างที่คุณอยากจะพูด ใช่
เดี๋ยวดิฉันขาดคุณเองอ้าวไม่งั้นเดี๋ยวคุณไม่ได้พูดอะไรเลย อ่า
คือจริงก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้นะแต่ว่า ผมคิดว่า ไอ้ข้อเรียกร้องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็ใช้แค่ข้อหาล้มล้าง

โอเคครับ คุณ ชัยวุฒิอาจจะไม่ ได้พูด นะครับอะคุณ จะอธิบายอธิบายอธิบายต่อ
ผมว่าจะไม่มีใคร พูดเลยด้วย แต่มัน มีมันมีคนที่มีชื่อเสียงมากมายที่ออกมาพูดในวันนี้อืม
โอเคคุณชัยวุฒิอาจจะไม่ได้พูดอันนั้นไม่เป็นไรครับ
แล้วผมคิดว่าข้อเรียกร้องมันไม่ได้เกินเลยไปแน่นอน
การที่รัฐบาลต้องลาออกนะครับ
ณวันนี้ เวลาพูดว่าพลเอกประยุทธ์มีความชอบธรรมเนี่ย
ตั้งแต่แรกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเหรอครับ
ปีสามห้านะครับเราเรียกร้องอะไรกันครับ
นายกต้องไม่ใช่คนนอก
ไม่ใช่นายกคนนอก ต้องเป็นสส นายกต้องเป็นสส
ณวันนี้ทุกอย่างวนกลับมา
เพราะว่าทหารอีกแล้วนะครับ แล้ว อันนี้ต้องต้องพูดเพราะมันเชื่อมโยงครับ
มันจำเป็นต้องต้องพูดถึงอดีตก่อนเพื่อที่จะพูดไปถึงปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกที่ถูกเราต้องมาเรียกร้องว่า
ทำไมต้องแก้ธรรมนูลนะครับเพราะว่า องค์คาพยพทุกอย่างของพลเอกประยุทธ์
ไม่ว่าจะเป็นสวองค์กรอิสระก็ถูกตั้งมาโดยสนชสมัยพลเอกประยุทธ์นะครับ
แม้แต่องค์กรศาล แล้ววันนี้ องค์กรอิสระเหล่านี้
แน่ใจเหรอครับว่าเป็นองค์กรอิสระจริงๆ การตรวจสอบทั้งหมด
ตรวจสอบฝั่งรัฐบาลไม่เคยเจออะไรเลยนะครับแต่พอตรวจสอบฝ่ายค้าน
ตรวจสอบฝั่งตรงข้ามเจอหมดเลยครับ หรือแม้แต่การยกเอ่
ยกเว้นไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับคือเวลาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบ
เป็นรัฐมนูลที่ดีรัฐมนูลปราบโกงเนี่ย
ผมไม่เห็นว่ารัฐธรรมนูญมันบอกว่าตรงไหนนะครับที่บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง
หรือลำนูนห้าศูนย์นะครับมันบอกแล้วครับว่าตรงไหนที่ให้นักการเมืองโกงนะครับ
แต่วันนี้เวลาเราพูดถึงการเมืองเราไม่พูดทั้งหมด
ทีนี้ที่สสชัยวุฒิบอกค่ะเรียนเอาเอาสรุปความที่สสชัยวุฒิบอกคือทั้งหมดเนี้ย
เรียนฟังแล้วเนี่ยนะคะคือคุณกฤษณะก็พูดโดยที่เข้าใจได้ว่า
ทุกอย่างมันแก้แค่ระดับรัฐบาลมันไม่มีผลต่อข้อเรียกร้องที่สาม

อย่างที่สสบอกว่ามันไม่เชื่อมโยงกัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะพูดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันไง
พูดเมื่อกี้เนี่ยก็วนอยู่เรื่ององค์กรอิสระใช่ไหม
เรื่องคอสช ซึ่ง มันก็ไม่เกี่ยวสถาบัน
ใช่ อันนี้ ใช่ไหมฮะ แล้วแล้วแล้วแล้วเนี่ยกลุ่มเยาวชนเนี่ย
ก็อาจจะมีประสบการณ์ที่น้อยกว่า
คือเขาโตมาในช่วง ห้าหก ปีนี้เขาก็เห็นบริบทการเมืองแบบนี้
แต่เขาไม่เห็นการเมืองเมื่อสิบกว่าปีก่อน
มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงสสทะเลาะกันสภาทำงานไม่ได้
ใช่ไหมครับมีความขัดแย้งมีวิกฤตทางการเมืองเพราะเพราะ
จนนำมาสู่การปฏิวัติของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
มันไม่ใช่อยู่ดีท่านก็มายึดอำนาจโอ้โหอยากเป็นนายก
มันไม่ใช่มันมีวิกฤตการณ์ทางการเมือง
และวันที่ท่านพลเอกประยุทธ์จะคืนอำนาจให้ประชาชน

มันก็มีความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนว่า
ถ้ากลับมาเป็นการเมืองแบบเดิมสสก็เป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงทะเลาะกันอีก
ประชาชนจะอยู่ได้ไหมมันก็เป็นวิกฤตทางการเมืองอีกรอบใช่ไหมครับ
เขาก็เลยมีความคิดว่าคสชเนี่ยควรจะตั้งสว ขึ้นมาเพื่อมาดูแล
แก้ไขปัญหาการเมืองร่วมกับสสเหมือนคานอำนาจกัน
ถ้าสอสอทะเลาะกันตั้งรัฐบาลไม่ได้มีปัญหาสวเข้ามาช่วยแก้ไข
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามพ่วงในรัฐธรรมนูญ ซึ่งประชาชนเห็นชอบนะครับ
แต่คุณไม่เห็นชอบก็เรื่องของคุณแต่คนส่วนใหญ่เขาเห็นชอบ
คุณจะบอกว่าประชามติไม่ถูกต้อง ก็คนเห็นด้วยเขาก็ไม่ได้มีการไปรณรงค์
คนไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้รณรงค์ทุกคนก็ให้ประชาชนคิดเอง
เพราะวันนั้นมันคือบรรยากาศของของการปฏิวัติต้องการความสงบ
ถ้าให้รณรงค์เสื้อแดงก็ออกมารณรงค์เสื้อเหลืองก็ออก
เสื้อส้มเสื้อเขียวสารพัดสีทะเลาะกันอีกไหมครับ
เขาถึงไม่ให้รณรงค์ แล้วประชาชนก็คิดเองนะฮะ
ผมก็ไปผมก็ไปลงมติของผม ไม่มีใครมาบอกผม
ผมก็เห็นว่าคิดของผมเองอย่าดูถูกประชาชน

ก็คือ สิบหก ล้านเสียงกับการโดนจับตอนที่ รณรงค์โหวตโนนะคะครับ
แต่ทีนี้เรียนเอาเอาจากขมวดคือว่าคุณเลือกเอาประเด็นว่า
คุณจะพูดเรื่องนี้นะคะเรื่องของความชอบธรรมของพลเอก
ข้อหนึ่งข้อสองมันโยงมาข้อสามข้อเรียกร้องยังไง
เรียกยากเพราะมันเออมันพูดยากอะ ขอขอตอบประเด็นนี้แล้วกันครับ
คือเมื่อกี้คุณชวิตบอกว่าอย่าดูถูกประชาชน
ถ้าวันงั้นวันนี้เราเราปล่อยประชามติไหมครับ

เพราะว่าผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะคุยกันได้
เราเรามาทำประชามติกันไหมว่า

ดีไหมครับนี่ครับจะได้ไม่ต้องถูกประชน

ถามคนที่มีสิทธิ์ในประเทศนี้จริง

ครับแล้วเอ่อผมยืนยันนะครับ

ซึ่งแปลว่าคือถ้าสมมุติคุณสมมุตินะสมมุติได้ทั้งหมดนะคะ

สสรมาจากมาจากเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์.
แล้วแพ้โหวตประชามติยอมรับถูกไหม

งั้นก็แก้มันก็เป็นไปได้หมดแหละครับทุกทางออกที่ที่
เพราะอย่างการทำประชามติมันก็เป็นเป็นไปตาม

แต่ว่าการจะได้ข้อสรุปพวกนี้มันต้องมาคุยกันไง

อาจจะถามยังไงที่คุณพอใจ

ก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าผู้ชุมนุมหรือว่าเอาตัวแทนมาคุยกันว่า

จะมีประชามติจะแก้อำนูนยังไง

แต่ถ้าน้องบอกสมานฉันท์ผมก็ไม่ร่วม

แล้วมันจะไปหา ทางออกได้ยังไง แต่ แต่แต่นี้ฉันเข้าใจ
น่าจะเข้าใจถูกต้องนะคะคือว่าจริงๆการแก้

หนึ่งสองแล้วก็สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องเข้ากรรมการปรองดองเพราะเดี๋ยวสภาจะเปิดแล้ว สภาจะเปิดในการคุยกันแล้วใช่ไหมคะ

หมายถึงไม่ผ่านสภาหรือว่า ไม่ไม่ไม่ผ่านประชามติครับไม่ผ่านประชามติ คือแพ้
แพ้ แน่นอนก็ ยังไม่ได้ทำเลยครับอย่าเพิ่งไปคิดว่า
มันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะมันมันออกได้หมดแหละแล้วคุณ
แล้วถ้าไปทำว่าคุณจะไม่ได้แก้เลยสักเรื่อง พาเรื่องอื่นไม่ได้แก้ไปด้วย อืมเดี๋ยวแล้ว
สรุปสรุปว่าเออถามอีกทีหนึ่งคือตกลงคณะกรรมการสมานฉันท์คิดว่าจะเข้าร่วมไหมคะ
ไม่ไม่ไม่สังฆกรรมครับไม่สังฆกรรม นี่ไงพอมันไม่สังฆกรรมมันจะทำประชามติยังไง
เพราะการทำประชามติคำถามที่ถามอะมันต้องมาคุยกันว่า
ฝ่ายฝ่ายผู้ชุมนุมก็ต้องยอมรับว่าจะถามแบบนี้นะ ใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ชัดเจนและยอมรับทุกฝ่ายและถึงไปถามประชาชน
หน้าความขัดแย้ง เพราะไม่งั้นมันจะไปแย่งกลไกกันนะ ครับ

คนในสภาคนนอกมันจะไปแย่งกลไก ไม่แย่งกันมันคน

รัฐมนูลก็เป็นเรื่องของการแก้รัฐมนูล

ก็มาคุยกันในกรรมการสมานฉันว่าเขาไม่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้จะได้ จะได้ลดโทษให้เขา
คือถ้า ถ้าที่ฉันประเมินนะคะข้อหนึ่งข้อสองที่เป็นข้อเรียกร้อง
มันอาจจะขจัดไปได้จากสภาถึงแม้ว่าคุณจะเตรียมใจแพ้นะ
แต่ว่าข้อสามที่เป็นข้อเรียกร้องนะ
มันน่าจะต้องพึ่งคณะกรรมการสมานฉัน

ในขณะที่ทางสสบอกว่าน่าจะเข้าร่วม
เรียนถามแทนเขาสมมุติว่าถ้านี่คือข้อที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจ
คือถ้าเขาจะคุยเขาต้องคุยข้อเรียกร้องที่สามได้ในคณะกรรมการให้เขาไหมคะ

การรอว่าจะขับเคลื่อนไปอย่างไรนอกเหนือจากสภาคุยเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแล้วซึ่งเรียนประเมินเอาไว้ว่าสิ่งที่จะเป็นข้อเรียกร้องที่ต้องการเนี่ยอาจจะแพ้เพราะนับนับนับมือแล้วรู้กัน นะคะในขณะที่เรื่องที่สองคือคณะกรรมการสมานฉันท์เดี๋ยวดูหน้าคณะกรรมการก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาถามอีกที วันนี้คุณอาจจะเซ็งหน่อยขอโทษทีสำหรับเพดานการพูครับครับ ดถึงนะคะยังไงขอบคุณทั้งสสชัยวุฒิแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณกฤษณะนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลากันไปเลยนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ